กันเลยครับอีกหนึ่งคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญแต่ก็สามารถที่จะปิดคดีได้ นะฮะที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบปีเธอถูกฆาตกรรมแล้วก็ค่อนข้างโหดเหี้ยมมีการเฉือนอวัยวะเพศของเธอนำศพไปทิ้งไว้ในห้องเก็บของ สุดท้ายตำรวจก็ตามไปจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วก็เป็นชายคนหนึ่งซึ่งมาเกาะแกะกับเธอพยายามมา อืม ค่ะ

ด้วยเขาปฏิเสธเขาไม่ยอมฆ่าเขาจนตายแล้วก็
เอาไปเฉือนอวัยวะเพศเพราะแค้น
ใจที่ไม่ยอมรับรักไงนะฮะ

ชาวบ้านญาติโกรธแค้นไปดูภาพบรรยากาศขณะ
ทำแผนครับ อยากจะมาดูหน้านะอยากรู้นะว่าเป็นคนหน้าตายังไง เขาจับมาได้แล้วแต่ว่ามาทำแผน

เจ้าที่ตำรวจเข้าก่อน นี่

เอาจริงๆวันนั้นตำรวจพาไปแต่มี

เยอะเขาก็เลยคิดว่าใช่แน่ต้อง

ชาวบ้านไปว่าเปล่าเปล่าอันนี้มาเก็บ
หลักฐาน ไม่มีไม่มีไม่ได้เอาตัวผู้ต้องครับ

ชาวบ้านเองก็ยืนล้อมรุมแบบนี้แหละ

อะไรกันอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้ขอดูหน้าคน

อย่างเงี้นะฮะด้วยความโกรธแค้นนะ
ชาวบ้านไปยืนรอดูอยู่หน้าบ้านของผู้ตาย
เพราะว่าเขาก็เอ๊ะตำรวจเอาผู้ต้อง

ไม่อนุญาตให้เข้าไปแล้วก็บอกอย่างที่คุณ

เฉยแต่จริงแล้วเนี่ยมีการคุมตัวผู้

จริงตอนชี้นั่นแหละครับผู้ก่อ
เหตุมาจริงแต่ตำรวจบอก
ชาวบ้านว่าไม่ได้มาเนอะผู้ก่อเหตุคือ

เหตุฆ่านางเพื่อนบุญใหญ่อายุห้าสิบปีก็เลย

มีนาคมนายแร็ดดื่มเหล้าจนเมามี
อารมณ์ทางเพศเดินไปหาผู้ตาย
ที่บ้านซึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลกันคนใน
หมู่บ้านเดียวกันพอไปถึงอ่า

ในบ้านคนเดียวแต่นายแรกไปขอเขามี
อะไรด้วยแต่นางเพื่อนเขาปฏิเสธก็เขา

เขาปฏิเสธก็พยายามจะข่มขืน
เขาแต่นางเพื่อนขัดขืนก็เลย

ใจตายถลกเสื้อขึ้นมาหวัง
ข่มขืนอีกครั้งแต่ระหว่าง

นะฮะก็เลยเอาผ้าห่มสีฟ้ามาห่อศพ
ไว้ลากลากลากศพไปเก็บ
เอาไว้ในห้องเก็บของแต่ด้วยความคับแค้น
ใจโอ้โหจีบมาหลายปีไม่สน

เดินไปหยิบมีดปอกผลไม้
คว้านตัดชิ้นเนื้อตรงอวัยวะเพศของ
เขาแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกมัด

ข้างทางเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ระบาย
แค้นแล้วก็กลับไปที่บ้านไปใช้
ชีวิตตามปกติ ผ่านไปสองวันกว่าจะมีคนไป

เกิดขึ้นคืนวันที่เจ็ดมีคนไปเจอศพในห้อง
เก็บของวันที่เก้าสภาพศพก็นะฮะแทบจะ
จำสภาพเดิมไม่ได้หลังเกิดเหตุ

สัยมาสองคนคือนายแร็ดกับนาย
แจ่มคนในหมู่บ้านเดียวกัน
เพราะทั้งสองคนนี้นะฮะต้องการ

จามรับสารภาพว่าเขานี่แหละเป็นคนล
งมือฆ่านางเพื่อนนะฮะโดยปมปัญหาคือ
แอบรักนางเพื่อนมาสามปีตาม
มาสามปีแต่นางเพื่อนไม่ยอมรับรัก
ไม่เล่นด้วยกลับไปคบหาผู้
ชายคนอื่นก็เลยทำให้เขา
ไม่พอใจคำถามคือ
แล้วคุณจะไปเฉือนอวัยวะเพศทำ
ไมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำของกับ

เกี่ยวอันนั้นที่ทำไปเพราะความแค้นล้วน
ล้วน ฟังเสียงนายแรดครับ ที่เราทำไปเพราะยังไงเพราะเพราะรักหรือยังไงฮะ ไม่ได้รักหรอก
ครับ
เออเราเรารัก

ไม่หรอก

ฮะครับแค้นโมโหอยู่ยังไงฮะ

ครับ เออครับแค้นไหม แค้น

จริงถ้า

จิตใจที่โหดเยี่ยมอะไรขนาดนั้นนะนะ
แต่ว่ามันก็เกินมนุษย์เกินไปหน่อยนะฮะ

แรดบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนายแร็ดเนี่ย
มีปัญหาสภาพจิต อ๋อเหรอคะ
วันดีคืนดีไปเปิดกางเกง
สาวสวยที่เดินผ่านในหมู่บ้านดู
แต่คือไม่ได้ถึงขั้นกับป่วยจิตเวทนะ
แต่เหมือนมีอะไรแบบสภาพจิตแปลก

น่ากลัวนะนะอันนี้ญาติ

ข่าวว่านางเพื่อนถูกฆ่าตายอะ

เหตุอุ้ยแบบเขาก็สาบแช่งนะ

นะซึ่งถ้ารู้ก่อนนะโอ้โห

เดี๋ยวจะกระทืบน้องเอง ไม่คิดว่า โอ้เหรอ

อันนี้พี่บอกเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับใน

บำเพ็ญกุศลแล้วที่บ้านของแม่
ครับนะฮะลูกของนางเพื่อนสามคนกับ

ไปตามพิธีกรรมของความเชื่อของเขา

ให้กับทางด้านของนางเพื่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้
แหละทำพิธีเผากันนะครับทางด้านของ
นายนารินลูกชายผู้ตายพูดทัน
น้ำตาเลย เสียใจนะเสีย
ใจที่ยับยั้งเรื่องร้ายไม่ได้เพราะอะไรสอง
เดือนก่อนแม่เคยบอกแล้วว่าถูกนายแรดมาลวน
ลาม มันมาพยายามจะมาขืน
ใจแม่หลายรอบประกอบกับพฤติกรรมของ
แรดเองก็ชอบไปแอบขโมยกางเกง
ชั้นในของชาวบ้านไปดม นะฮะสิ่งที่ทำให้
ตำรวจสงสัยเพราะลูกชายเป็นคนบอกว่าสง

หน้านี้เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยมั่น
ใจว่าในแรดคือฆาตกรคุณผู้ชมเขาก็เลยเสีย
ใจว่าแม่เคยบอกแต่เขาไม่สามารถ
จะยับยั้งเรื่องนี้ไม่ให้มันเกิดกับ
แม่เขาได้และสุดท้ายมันก็มาเกิด

เลยว่าเขาคิดอะไร แบบนี้อยู่ในสังคมคือเป็นคน